อีกหนึ่งเหตุการณ์พาคุณผู้ชมไปที่ชุมพร
ตำรวจชุมพรเขานำตัวผู้ต้องหาที่ใช้ปืนเนี่ย
ไปยิงสองสามีภรรยาเสียชีวิตในบ้านพัก
เขาบอกว่าที่เขาทำไปเพราะว่าเขาถูกดูถูกมาก่อน
นะครับและล่าสุดนั้นก็มีการนำยาเบื่อไปให้กับสุนัขตัวโปรดของลูกสาวกิน

ก็เป็นภาพของการนำตัวนายสมบุญบุญจันทร์ครับ
อายุ สี่สิบเอ็ด ปี ถูกตำรวจภูธรเมืองชุมพรคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังก่อเหตุใช้ปืนไปจ่อยิงนายเกรียงไกรอินทนาคมอายุ ห้าสิบเก้า ปี
แล้วก็นางสุทัศน์อินทนาคมอายุห้าสิบสองปี

เสียชีวิตอยู่ในบ้านพักนะครับที่ตำบลตากแดดอำเภอเมือง
เหตุเกิดวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
ผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพว่าตัวเองเป็นคนก่อเหตุจริง
สาเหตุเพราะว่าโดนทั้งสองคนที่เป็นผู้ตายนะครับ
โดยเฉพาะนางสุทัศน์ซึ่งเป็นภรรยา
ชอบกันแกล้งแล้วก็ดูถูกตัวเอง
รวมทั้งสุนัขกับแมวก็ถูกวางยาเบื่อจนตายครับ
ล่าสุดมีการไปวางยาเบื่อสุนัขตัวโปรดของลูกสาวตายไปอีกหนึ่งตัว

ซึ่งแม่ห้ามไว้แล้วแต่ตัวเองก็ไม่เชื่อฟัง
ด้วยความที่มีอารมณ์โมโหอยู่

ใช้ปืนไปเจาะยิงทั้งคู่จนเสียชีวิต

ยังอยู่ที่บ้านยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมตามปกติ
ก่อนจะถูกจับกลุ่มได้ในที่สุด

กับชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงเป็นประจำ
ไม่ใช่แค่บ้านหลังนี้แล้วก็ได้มีการทะเลาะกันอย่างรุนแรงกับผู้ต้องหาด้วย
ซึ่งก็มีบ้านติดกัน สืบไปสืบมาจนทราบว่านายสมบุญบุญจันทร์เนี่ยคือคนร้ายที่ก่อเหตุครับ
ซึ่งการทำแผนในครั้งนี้เนี่ยก็มีประชาชนไปดูแล้วก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
แต่ว่าคุณผู้ชมครับเป็นสิ่งที่น่าสังเกตเพราะว่าระหว่างการไปทำแผน
ชาวบ้านไม่ได้มีการไปต่อว่าผู้ที่ก่อเหตุยังซ้ำยังมีการพูดบอกว่าไม่เป็นไร
อารมณ์ชั่ววูบแล้วก็เหมือนเป็นการให้กำลังใจผู้ที่ก่อเหตุเพราะว่าเขายอมรับว่าผู้ที่เสียชีวิตนั้นมีปัญหากับชาวบ้านบ่อยครั้งเหมือนกัน
คือเหมือนว่า ไปวางยาแมวสุนัขของแถวนั้นเยอะ หลายครั้งหลายคราจนหลายคนก็ ทนไม่ไหว ใช่ครับ ใช่
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงระหว่างการนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนนิดหนึ่งนะครับว่าชาวบ้านเขามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับ
อันนี้ก็เป็นเสียงของชาวบ้านแต่ก็สุดท้ายผู้ที่ทำผิดผู้ต้องหาก็ต้องถูกลงโทษตามกฎหมายต่อไป